และหลังจากเมื่อวานี้ที่คุณชูวิทย์นะคะพาผู้เสียหายไปพบกับตำรวจ
ไปพูดคุยกับผู้เสียหายมาแล้วนะคะ
แฉเล่กลแบบใหม่ของเงินกู้แล้ว
เมื่อวานนี้มาแฉเพิ่มเติมในรายการตีแสกหน้าช่วงเย็น
เย็นนะคะเมื่อวานนี้แฉทั้งเรื่องของกลวิธีในการขายของบังหน้า

แล้วก็แฉอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องการขาดโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ในภาครัฐของบรรดาประชาชนตาดำๆต่างๆให้ตาสว่างเมื่อวานนี้นะคะ

วิธีการเนี่ยเขาตั้งอัตราทองคำไว้
ครึ่งสลึงอันนี้นะครึ่งสลึง

ครึ่งสลึงเนี่ยสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ
ก็ตั้งเอาไว้ล่ะครับอยากกู้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทคือกู้ครึ่งสลึง
อ๋อก็ เทียบเป็น ทอง ค่ะ อัน นี้กู้ครึ่งสลึงนะ

แล้วถ้ากู้ครึ่งสลึงแล้วถ้ากู้ สลึงครึ่ง
สลึงครึ่ง อ่านะฮะ เจ็ดสิบห้าสตางค์
ไม่ใช่ครับนี่ก็คือครึ่งหนึ่งนะ

สลึงครึ่งนี่ก็คือ แปดพัน นะฮะแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ

กู้สองสลึงก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอัตรานี้คืออัตราการให้กู้นะครับ

อันนี้ก็จ่ายคืนสามสิบห้าวัน

ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามพันห้า

สลึงหนึ่งห้าพันเก้าคืนเท่าไหร่ครับ

วันละสองร้อยก็เท่ากับคืนหกพัน อ่าเจ็ด เจ็ดพัน

ส่วนสลึงครึ่งนี่สลึงครึ่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับคือ
คูณสามสิบห้าวันนะครับ
ก็คูณไปเป็นสามร้อย เพิ่มดอกขึ้นไปอย่างเงี้ย
อันนี้ก็สามสิบห้าวันคูณสี่ร้อยค่ะ
ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในสามสิบห้าวันเนี่ยต้องจ่ายทุกวัน
ซึ่งโดยปกติเนี่ยบรรดาคนที่ไม่กู้อย่างนี้ก็อาจจะไม่มีเงินจ่ายทุกวัน

ดังนั้นเมื่อมีปัญหาเนี่ยเขาก็จะมีการปรับนะครับ
อย่างนี้นะฮะปรับยี่สิบบาทต่อวัน
อันนี้นะครับปรับสี่สิบบาทต่อวัน

อันนี้ก็ปรับแปดสิบบาทต่อวัน
นะครับก็สมมุติแล้วกันนะครับว่าท่านกู้เนี่ย ห้าพันเก้าร้อย บาท ค่ะ
บาทท่านก็ต้องจ่ายท่านได้ไป ห้าพันเก้าร้อย บาทก็คือทองหนึ่งสลึง
เทียบเฉยนะครับไม่มีตัวทองไม่มีเงินคือเทียบเป็นอัตราให้ท่านเห็นเฉยว่ามีทองนะ
ไม่ได้ให้กู้โดยตรงนะไม่ได้เก็บดอกนะก็นี่เท่ากับเอาทองหนึ่งสลึงให้ให้ไปก็ ผ่อน เหมือนมา
เหมือนมาจำไว้หรือว่าซื้อซื้อ
ก็เหมือนกับซื้อทองล่ะครับแต่ไม่มีทองให้ ไม่มีทองให้แต่เทียบให้ดูว่าเป็นอัตราก็คือ ห้าพันเก้าร้อย บาท
ดังนั้นพี่น้องที่ไปกู้เนี่ยกู้เท่ากับทองหนึ่งสลึง ห้าพันเก้า จ่าย สามสิบห้า วัน
วันละ สองร้อย บาท วันไหนไม่จ่ายก็เป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ อ๋อ
ทีนี้ในกรณีอย่างนี้ในกรณีของผู้เป็นลูกหนี้เนี่ยคนเมื่อกี้เนี่ย
ก็เท่าไหร่ครับก็มีหนี้ค้างอยู่ สามพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ ค่ะ
ก็ไปกู้อีกแล้วครับก็ไปกู้อีกกู้อีกครึ่งสลึง
กู้อีกสลึงก็เอาสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทไปบวกเข้าไปอีก
วกเข้าไปก็เป็นล้มไม่ลงอย่างที่ผมบอกก็เป็นก้อนใหม่เข้ามาอีก
ก็ทบต้นทบดอกก็มีร้อยด้วยมีสองร้อยด้วย
คิดดอกวันนี้ไม่ได้ทำไปทำมา ผ่อนไปกี่ปีรู้ไหมครับ
ผ่อนทั้งหมด ผ่อนไปเจ็ดปีครับ
คือหมายความว่าในเจ็ดปีระยะเวลาเจ็ดปีเนี่ย
ก็มีการจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างนะครับแต่โดยมากจ่าย
ปีแล้วลองคูณดูสิครับคุณนิวครับเอา เจ็ด ปีคูณ สามร้อยหกสิบห้า วัน
ปีก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วัน คูณเจ็ด ปี ได้สามร้อยหก สิบห้าวัน
เมื่อกี้ห้าพันเก้าแล้วผ่อนสองร้อยใช่ไหมก็คูณด้วยสองร้อยบาท
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ ครับสองร้อยนะคะอุ้ย
ครับ เห็นไหมครับแค่เงิน ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับ โอ้โห
ระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่อนไปนะวันละสองร้อยบาทสองร้อยบาท
รวมแล้วห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่ผมไม่อยากจะพูดนะครับ
แต่ว่ามันน่าตกใจจริงว่าเงินแค่ห้าพันเก้าร้อยบาท

นี่แหละครับเหมือนว่าซื้อสินค้าแบบลอยไม่มีตัวสิน
ได้สินค้ามานะ แต่เอาราคามาเปรียบกัน
ว่าคุณจะกู้เท่าไหร่กู้เท่าราคาทองไหม
แต่จริงไม่เอาสินค้าไม่มีสินค้าจำหน่ายกันนะครับ
จาก ห้าพัน เป็น ห้าแสน ถ้าผ่อนไปเรื่อย
วันละสองร้อย สองร้อยเจ็ดปี ห้าพัน เป็น ห้าแสน
เออนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการหลบเลี่ยงกฎหมายนะครับ